แม่พาลูกแล้วลูกที่เบลอหน้าเนี่ย

จะหนีเพราะว่าอะไรโดนผัว

ทำร้ายอะค่ะ ใช่คือคิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่กับผัวอยู่กับพี่ผัวต่อเนี่ย ไปอยู่ตรงเนี้ยนะ

ฉันยอมไปตายเอาดาบหน้าไม่รู้หรอกว่าจะไปถึงปลายทางได้ยังไง
แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแบบนี้แล้วอะค่ะ
แล้วเธอตั้งใจว่าจะไปอยู่ที่ร้านน้าไง
ระยะทางนี่คือข้ามจังหวัดเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ทางด้านแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ย
ก็คือพี่วีรพลรักเสมอวงเนี่ยซึ่งก็เป็นรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุง
ก็ไปช่วยเหลือค่ะแม่ลูกคู่นี้ลูกชายห้าขวบนั่งอยู่กับพื้นถนน
เนี่ยนะคะเพราะว่าอะไรแฟนเพจเนี่ยทักมาในบ้านดุงอัปเดต
บอกว่าพี่วีรพลไปช่วยหน่อยเถอะ
แม่ลูกนี้กลางค่ำกลางคืนมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันจะปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วดูสิมอเตอร์ไซคันขาวที่ขี่มาด้านขวามือนั่นน่ะ
โอ้ยก็ไม่รู้ว่ารถจะไปเสียกลางทงกลางทางหรือเปล่า
นี่ดูสิเบาะเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ซึ่งมอเตอร์ไซค์แม่ลูกอยู่ที่ปั๊มค่ะ
เป็นปั๊มริมถนนสายหนองหานบ้านดุงที่อุดรนะนะ
ตอนที่พี่วีรพลไปถึงเนี่ยเจอผู้เป็นแม่ร้องห่มร้องไห้อยู่
แม่ก็คือนางสาววิพาพรวงเดือนนะคะ
แล้วก็มีลูกชายขอเรียกว่าน้องอาร์มแล้วกัน
ดูสิตัวจิ๋วเดียวห้าขวบนั่งอยู่ข้างแม่
แม่บอก แบบนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะ เจ้าข่อยบ่ ได้ตวนดอก
โดนพี่สาวผัวน่ะต่อยที่ตาอีกตาเขียวช้ำ

แล้วข้างในเหมือนกับเป็นเลือดข้างแดงตรงนั้นเห็นไหม
เส้นเลือดฝอยในตาขาวอะค่ะแตก
ถามว่าคุณวิพาพรนี่ไปทะเลาะอีท่าไหน
เรื่องอะไรล่ะเนี่ยถึงโดนพี่ผัวต่อยแบบนี้
คุณวิพาพรบอกว่าไม่รู้หนูยังไม่รู้เลยพี่ว่าหนูอะ
ไปทำอะไรเขาแล้วเขาไม่พอใจหนูทนไม่ไหวแล้วไง
ก็เลยเอาลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งใจแล้วแหละ
เดี๋ยวหนูจะไปหาอาอาหนูเปิดร้านอาหารอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ที่บึงกาล
หนูจะไปหางานทำแต่พี่หนูไม่รู้หรอกนะว่าบ้านโนนสมบูรณ์เนี่ย
มันอยู่ตำบลไหนอำเภอไหนหนูจำไม่ได้
จำได้แต่หมู่บ้านว่าชื่อบ้านโนนสมบูรณ์หนูเคยไปหลายรอบนะ
แต่รอบนี้หนูมีตังค์อยู่ในกระเป๋าสามร้อย
อะบ้านโนนสมบูรณ์ก็อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์ที่อำเภอเมืองของบึงกาฬนะคุณผู้ชม
แล้วตัวของคุณวิพาพรก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเธอเจออะไร
ผัวเธอพี่สาวผัวเธอทำอะไรเธอบ้าง
บอกว่าผัวเธอเนี่ยเวลาเมานะทำร้ายร่างกายประจำเลย
แล้วตัวเธอทำงานมาได้ตังค์เท่าไหร่นะ
เอาให้ผัวเอาให้พี่ผัวหมดเลยอะ
ตอนที่มีเงินเขาก็โอเคแหละแต่เวลาไม่มีเงิน
โอ้โหกลายเป็นบ้านนั้นเขามองเธอแบบอย่างกับหมูอย่างกับหมา
เคยคิดสั้นนะแต่ก็ต้องเข้มแข็งเพราะว่าหันมาก็เห็นหน้าน้องอาร์มลูกชายเนี่ยนะคะ
รู้แหละว่าหนูจะต้องมีชีวิตต่อหนูจะคิดสั้นไม่ได้
หนูยังมีลูกไงแต่พอหนูเจอผัวกับพี่ผัวหนูอะ
ทำแบบนี้หลายรอบหนูไม่ทนแล้วอะ
แล้วคิดดูสิคุณผู้ชมจากอุดรจะไปบ้านบึงไปบึงการค่ะ

บึงการระยะทางเป็นร้อยโลนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่มาถึงตรงปั๊มแบบนี้ก่อน
ก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดขี่ต่อไปดึกดื่น
แล้วเธอผู้หญิงมากับเด็กเล็กด้วย

ก็ไปเฮ็ดแตะเวียกข่อยจังซี่แหมเขาไปรับจ้างเนาะ ก็สิหวงอืมคิดตัวนี้ตัวแดนมันก็คิดไปเองข่อยก็จักจังไดดอกเขาตีมันได้ข่อยก็บ่หนี หวงบ่นี่ดิ ผัวตีอยู่ไหนก็
นี้ โดนคือ คือผัวกะตีเอื้อย
ก็ตีเองบ่ไผตีดูกว่าหมู่

เอื้อยนี่ หัวก็มาตีแล้วเอียงหัวก็มาตีแล้วมีปัญหาอย่างไรยังไงเนี่ย ผัวน่ะอย่าว่าถึงเถอะ ตีตลอด เออ ปานนักมวย

เห็นไหมพี่วีรพลก็ถามก็นั่งคุยกับแม่ลูกคู่นี้นะคะ

ลียไง ทั้งแม่ทั้งลูกอะเพลียหลับบนรถ
อันนี้คือทางระหว่างที่จะไปรีสอร์ท ครับ

พี่วีรพลไปส่งบอกว่าให้นอนก่อนนอนก่อน

อาบน้ำอาบท่าแล้วก็เตรียมนอน

จะถามแม่ว่า
คุณวิภาพร จะเอายังไงสองทางนะ จะเอายังไงต่อ
ยืนยันว่าจะไปบึงการไปหาอาต่อหรือ

คุณดอมถ้าเกิดว่ามีคำถามอย่างนี้เดาได้ไหม
อุ้ยไปหาญาติดีกว่า เออ
ใช่ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะ
คุณวิพาพรยืนยันบอกกับพี่วีรพล
พี่ยังไงหนูก็จะไปบึงการหนูไม่มีทางหรอกกลับไปหาผัวหนู
หนูไม่อยากตาเขียวตาปูดทั้งผัวทั้งพี่ผัว
เพราะฉะนั้นพี่วีรพลจะขับรถไปส่ง
แล้วพี่สาวของคุณวิพาพรเนี่ยบอกเลยนะ
เออกลับมาหาฉันเถอะกลับมาบึงการเถ
เพราะว่าถ้าสมมุติเกิดอยู่กับผัวเนี่ยเดี๋ยวเจ็บตัวอีก
นี่ก็กินข้าวกันตอนเช้าก่อนแล้ววันนี้ก็เดินทางอะนะคะ